กลับมาที่หน้าจอทีวีฮะมาดูเรื่องของสถานการณ์น้ำ
วันนี้ประมวลสถานการณ์น้ำเนี่ยมีหลายพิกัดเหลือเกิน
แต่ที่น่าตกใจข้างคุณโรสลินกับผมเนี่ย
อยู่ดีพอน้ำมันลดมันต่อผุด
อันนี้เข้าใจน้ำลดโลงผุด

โรงศพฮะโรงเย็นอยู่ที่วัด

ท่วมขนาดไหนพาโลงศพมาจบที่นี่ตกอกตกใจครับ

ที่จังหวัดนครราชศรีมาเมืองยะโมโคราชตอนนี้
ตกใจเป็นการใหญ่เพราะว่าอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลแตก

คราวนี้ละมวลน้ำมหาศาลจ่อจะไปท่วม เกือบเกือบจะสิบอำเภอนะ

อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างเขามีตล่างกับบน
อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างเนี่ย
อยู่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้ความจุของของน้ำ สี่สิบสี่ ล้านลูกบาทเมตร
แต่ความจุที่ควรจะเป็นเนี่ยแค่ยี่สิบเจ็ดล้านนะฮะ
นี่คือเกินไปเนี่ยเกือบเท่าตัว ร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นเอาไม่อยู่แล้วอ่างมันเอาไม่อยู่

พอแตกมาเนี่ยมันก็ไหลมาท่วมด้านล่าง นู่น
ท่วมเฮ้ยอันนี้คุ้นตาเราคุ้นตาเราเมื่อหลายปีก่อน
นี่คือท่อน้ำพญานาคที่เอาไปช่วย สูบน้ำที่หมูป่า หมูป่า
ถ้ำขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
แม้กระทั่งเอาท่อพญานาคมาช่วยสูบเอาไม่อยู่
เพราะว่ามวลน้ำมหาศาลเหลือเกิน
แต่ท่านผอโครงการชลประธานของจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ท่านอธิบายว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เขื่อนแตกนะ

แต่เป็นการเปิดการระบายให้มากกว่าเดิม

ก็เปิดแล้วก็มีบานที่กั้นไว้
เพื่อปรับไม่ให้ลงพวดนะครับ
ครับผมขออนุญาตอธิบายคำพูดของท่านผออีกทีหนึ่ง

แต่ทำให้บางจุดนั้นเกิดความเสียหาย
แตกนะ อะน้ำมันข้ามสันเขื่อนแล้วมีบางจุดเกิดความเสียหายครับ ฮะ ครับ คำพูดยอดเยี่ยมมาก ทำให้เราเนี่ยอุ่นใจขึ้นเยอะเลยแต่ข้างล่าง
ไม่ได้อุ่นกับท่านแล้วนะฮะข้างล่างเนี่ยน้ำท่วมไปแล้วแต่จริงๆเนี่ยท่านก็ยืนยัน คือ มันออก มาตรงตรงหูประตูเลยอะ

แค่รอบแรกพลวดออกไปเนี่ยสามอำเภอ
เป็นอย่างน้อยสามอำเภอเจอมวลน้ำมาแล้วอย่างที่โนนสูง
ตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูงนะ

ตำบลหนองบัวละครอำเภอด่านขุนทศ
นี่คือบ้านฮะบ้านของประชาชนที่ต้องรับน้ำฮะ
นี่บ้านโนนสูงโนนสูงเนี่ยบ้านพลสงครามหมู่สอง
ห้าสิบหลังถึงเอวนะบางจุดถึงเอว
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพลสงครามเมตรหนึ่ง
มันอยู่ที่ต่ำเหรอเออที่ต่ำ

หรือข้ามไปที่อำเภอพระทอง
อำเภอพระทองคำหนึ่งเมตร
แล้วมวลน้ำแรงขนาดไหนมวลน้ำแรงขนาดถนนเอาไม่อยู่
ถนนไม่เกี่ยวอยู่แล้วแต่มันไปกัดซ้อถนนจนพังเสียหาย
รถที่รถเล็กรถใหญ่ที่เคยจะวิ่งได้ก็เอาไม่อยู่เหมือนกันครับ
ท่านในอำเภอพระทองคำท่านธรรมทัศน์ทองสำโรง
บอกว่าตอนนี้เอาเฉพาะที่พระทองคำนะ
มีเจ็ดสิบห้าหมู่บ้านเจอไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่ง
น้ำท่วมไปสามสิบหมู่บ้าน

งานนี้ถือว่าเป็นน้ำท่วมที่หนักที่สุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมานะฮะเนี่ยอะไรที่ไม่เคยสุดก็มาสุดที่รอบนี้นะฮะนี่คือผลพวงจากเจี้ยนหมู่นั่นเองครับ ค่ะ
ต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับอิทธิพลเตี้ยนหมู่
ส่งผลกระทบทั่วทิศทั่วไทยเลยนะคะ
ชรบูรณ์เองค่ะคุณผู้ชมก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
น้ำท่วมสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำเนี่ย
จากท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วไปท่วมอะไรคะ
ถนนหนทางพื้นที่การเกษตรแม้แต่บ่อปลาดุก
บ่อปลาดุกก็ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวจะดูนะคะท่านจะเห็นเลยว่าปลาดุกเนี่ยโอ้โห

เจ้าของบ่อบอกว่าทำใจแล้วทำใจแล้ว

ใช่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์ครบครันเลยนะคะคุณผู้ชม
นี่คือหมู่บ้านบึงนาจารย์หมู่ที่หก
ของตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพของเพชรชบูรณ์นะคะ
น้ำท่วมปลาหลุดหายไปหมดเลยค่ะ

นี่นี่นี่หวานแหแบบนี้ค่ะ
แล้วจะเห็นนะคะจับกันแบบชนิดที่ว่า

นี่ค่ะ หนึ่งในบ่อที่ ปลาดุกมันหลุดออกมา
ก็คือพี่แต๋วเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกของบ้านบึงนาจารย์

ที่สวนหลังบ้านกลับพื้นที่ใกล้เคียงมีผู้เลี้ยงปลาดุกราวๆอีกเจ็ดกว่าบ่อ
ไม่กี่วันก็จะขายได้แล้วอะมันโตเต็มที่แล้วขายได้แล้ว
แล้วเนี่ยค่ะน้ำมาแรงแล้วก็มาเร็ว
หนักสุดในรอบสิบปีปลาดุกที่เลี้ยงไว้อีกไม่กี่อึดใจ

หมดเลยหมดกันค่ะ

มูลค่าความเสียหายกว่าสี่แสนบาทนะ
โอ้โหครึ่งล้านนะ เลยนะ ครึ่งล้าน
นี่คือเจ้าเดียวนะพี่แต๋วบอกว่าตอนนี้ได้แต่ทำใจ
เอาเถอะใครจับจับไปเลยเนี่ยค่ะปลาดุก
น่าเห็นใจนะคะทีนี้ก็ต้องมีการเยียวยากันไหมอย่างนี้
มีมีเดี๋ยวทางการเกษตรเขาจะเข้ามา
แต่ว่าเรื่องของไอ้น้ำหลากเนี่ยนะคือเป็น
ช่วงของมันจริงนะข้าวจะเกี่ยว
ปลาเลี้ยงกำลังโตจะขาย
นี่ฤดูน้ำหลากมันโหดร้ายตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ